เรื่องความเสียหายของกลุ่มผู้ที่ไปร้องเรียนร่างทรงที่จังหวัดสุรินทร์
ก็ไปยื่นหนังสือที่กองปราบ
บอกว่ามีผู้ที่แอบอ้างอ้างตัวเป็นร่างทรงเข้ามาตีสนิท
แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นพนักงานสินเชื่อธนาคาร
เงินกู้ได้ตามสะดวกสบายคุณผู้ชม
ทำให้มีคนถูกหลอกศูนย์เงินไปกว่าสิบล้านบาท
เรื่องนี้นะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมกับผู้เสียหายกว่าสิบคน
ไปยื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

เพื่อให้ดำเนินคดีต่อนายต่อศักดิ์พักวัด
ที่อ้างว่าเป็นร่างทรงของเท้าเมืองสุรินค่ะ
โดยใช้กลอุบายเรียกเอาทรัพย์สินของเหยื่อรวมกันกว่า สิบ ล้านบาท
นายรณรงค์บอกว่านายต่อศักดิ์เป็นอดีตพนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง

ทักเขาแล้วก็ไปหลอกลวงเขาให้มาสะดอกเคราะห์
จากนั้นก็จะเรียกเงินหรือว่าทรัพย์สินของผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งก็จะมีทั้งทองรูปภัณฑ์มีทั้งรถยนต์
บางคนค่ะถูกนายต่อศักดิ์อ้างให้เชื่อว่าเป็นพนักงานธนาคาร
แล้วก็ชักชวนให้มาร่วมฝากและกู้เงินด้วย
อย่างเช่นฝากเงิน สามหมื่น บาท กู้ได้ สิบ เท่าคือ สามแสน บาท
ฝากแสนนึงกู้ได้ล้านหนึ่ง
อาศัยว่าเคยเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยนะคะใช้ในเรื่องของความเชื่อเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน
มีชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีเป็นผู้เสียหายนะคะ
ที่ถูกหลอกให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าตกเป็นผู้เสียหายมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยร่างทรงกรรมลอหลอกจนเขาเชื่อว่าเป็นพนักงานธนาคารจริง
คือเขาบอกว่าร่างทรงเนี่ยโอ้โหวาทะสินดี
ก็หลอกทำให้เขาเชื่อจนสนิทใจนะคะ
เพราะอะไรเพราะตัวผู้ที่หลอกเนี่ยนะคะ
สามารถตรวจสอบข้อมูลทางธนาคารได้ทั้งหมด
ประกอบทั้งผู้ชายคนนี้เองเขาบอกเขามีหนี้อยู่
เขาต้องการจะปิดหนี้บัตรเครดิต
เห็นว่าเงื่อนไขดีมีคนเจรจาได้

ถูกหลอกว่ามีกองทุนการศึกษาจ่าย สามหมื่น ได้ สามแสน
ก็เลยหลงเชื่อให้เงินไปสามเดือน
สูญเงินไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ครับ
แต่วันหนึ่งเขาโทรมาบอกมาถามผมว่าเนี่ย
มีทุนการศึกษาที่จ่ายเงินสามหมื่น
แล้วจะได้เงินสามแสนกลับมา
ก็คือทุนเนี่ยผมจะเอามาปิด

พวกบูโรต่างของผมเนี่ย

เขาสามารถเช็คบูโลของผมได้
ผมก็เลยมีความเชื่อมั่นว่า
คุณสามารถเช็ดบูโลของผมได้สามตัว
แล้วก็หมายเลขคดีดำคดีแดงของผมได้
ซึ่งผมเองยังไม่สามารถเช็คได้เองได้เลย
เขามาหลอกเราใน

แล้วร่างทรงนี่คือเขามาจากไหน คือ
คือเขาว่าผมคือผมพอรู้ว่าเขาเป็นร่างทรง
แต่ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้ฝักไหวเรื่องร่างทรงอยู่แล้ว

คือเขาเคยถ่ายรูปหิ้งให้เขาดูเนี่ย
หิ้งบ้านเขาเนอะมันก็มีหลายหิ้งดี
มีพระแม่อะไรเยอะแยะอะไรเทพเยอะแยะไปหมดเลย

คือเขาคือเขาเข้าวัด

มั่นใจมั่นเชื่อว่าเขาจะจะให้เงินเราจริงๆนะคะไม่ได้เกี่ยวกับร่างทรงเลยใช่ไหม ใช่ครับ

คือเขาเข้าหาผมทางแบงค์อะไรอย่างเงี้ยคือเขามีการใช้วาทศิลป์ในการพูดค่อนข้างที่จะดี
รู้ทุกขั้นตอนกระบวนการขอสินเชื่อ

บูโลของผมเนี่ยรู้หมดว่าผมจิกกี่ตัว

คือเขาสามารถแบบเจาะลึกรายละเอียดของผมได้เป๊ะมาก
ซึ่งผมไม่เคยพูดว่าผมมีบูโรตัวนี้นะตัวนี้นะ
ก็เลยแบบเออปักใจเชื่อเขาตรงนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้นายต่อศักดิ์นั้นถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำบางบอน
ในคดีช่อกงประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
ส่วนเรื่องของสำนักที่เขาอ้างว่าเป็นสำนักร่างทรงของผู้ชายคนนี้
ย้ายไปเรื่อยนะไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ถูกจับได้เมื่อไหร่ก็ย้ายหนีไปที่อื่น
จับได้อีกก็ย้ายไปอีกที่อื่นเนี่ยนะคะ

ล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อที่ร่างทรงนั้นเลือกมันเป้าเอาไว้แล้ว
คือเล็งเอาไว้แล้วแล้วก็ไปทำนายทายทักเขาให้เขามาสะดอกเคราะห์